อากาศร้อนแบบนี้ไปหาอะไรทำคลายร้อนกันหน่อยดีไหมคะ
จะพาไปเล่นกีฬาที่น่าจะเป็นกีฬาพื้นบ้าน
ยังไงฮะ ฝรั่งชอบใจคนไทยชื่นชอบ ครับ
มวยทะเลคุณเคยเล่นหรือยัง ไม่เคย
แต่ชอบดูเขาต่อยแล้วเขาตกน้ำกันไง
คือมันสนุกนะคะแล้วมันก็คลายร้อนด้วยนะคะ
พากันไปที่จังหวัดสตูนค่ะนี่
เขาจัดมวยทะเลให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาเล่นกัน
นี่คือที่ชุมชนควนสตอในอำเภอควนโดนนะคะ
ก็จัดที่ตลาดริมเหมืองคลองชลประธาน

ไม่สนใจรางวัลไม่มี

ก็ยอมตกน้ำก็สบายใจแล้ว

เขาบอกว่าคนจัดงานบอกไหนอากาศมันก็ร้อน
เด็กก็ชอบแอบไปเล่นน้ำกันเองอยู่แล้ว
จัดเป็นเรื่องเป็นราวให้มาเล่นน้ำ
แบบว่าอยู่ในสายตาผู้หยงผู้ใหญ่กันไปเลยแล้วกัน
เล่นกันไปเลยเป็นหมู่คณะแบบนี้ปลอดภัยด้วย
เกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ช่วยเหลือกันทันนะคะ
นอกจากคนจะร้อนแล้วสัตว์ก็ร้อนเป็นเหมือนกันนะ
นี่คุณดูคุณเห็นอะไรไหม

นกมันก็เดินตามย่าตามอะไรปกติ
แต่มันก็ร้อนค่ะที่มันบินลงมาตรงสนามย่าตรงนี้เนี่ย

มันมีสปริงเกอร์ที่บินลงมานี่คือบินลงมาเล่นสปริงเกอร์ เออ ครับ
นี่สวนสาธารณะกลางน้ำเกาะลำพูในจังหวัดสุ
ธานีนะคะ นกพิราบ นกเขา นกเอี้ยง พร้อมใจกันบินลงมา ขอรับน้ำจากสปริงเกอร์ที่เอาไว้รดสนามหญ้านี่แหละ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาเห็นมันเล่นน้ำก็ต้องมองดูทุกคนเลยว่า
ขนาดนกมันก็ยังทนไม่ไหวมันก็ร้อนเหมือนกันนะ